ผ้าเหลืองจะร้อนทุกครั้งเวลาที่ไปพัวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินกับเรื่องสีกานะครับ

ลบบุรีพระผู้ใหญ่กว่าสิบรูปแจ้งตำรวจบอกว่าช่วยหน่อยเถอะคุณตำรวจ
มีเจ้าอาวาสวัดหนึ่งยืมเงินไปเป็นล้าน
เห็นบอกว่าจะเอาไปช่วยคนที่เดือดร้อนแต่สุดท้าย ไปพัวพันเกี่ยวข้องกับศรีกาด้วยนะ

เจ้าอาวาสวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
พร้อมกับเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงและพระผู้ใหญ่ในพื้นที่กว่าสิบรูปครับ
พากันไปแจ้งความที่สภ.บ้านหมี่มาที่โรงพักแห่งนี้ครับ
หลังจากถูกพระสมพงศ์อายุ แปดสิบสาม เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเชียงงาตำบลบ้านหมี่
ระเวนยืมเงินนานกว่า สอง ปี รวมเป็นเงินหลักล้านครับ
ด้วยความที่พระสมพงศ์อายุแปดสิบกว่าและเป็นพระผู้ใหญ่
มีคนเคารพนับถือก็ไม่ได้เอกใจก็ให้ยืมไป
แต่หลังยืมบ่อยยืมถี่เหลือเกินของเก่ายังไม่ทันคืนยืมใหม่อีกแล้ว
เลยอยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อย
จนกระทั่งมีเบาะแสว่ามีความเชื่อมโยงกับศรีกาชาวปฐุมธานีคนหนึ่ง
ชื่อว่าอภัดศรอายุ สามสิบเก้า จะเป็นคนมาขับรถให้กับพระสมพงศ์
แต่ปรากฏว่าอภัสสรคนนั้นเนี่ยสวมรอยใช้ชื่อนามสกุลของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
มาหลอกพระสมพงศ์อีกทีดูจะซับซ้อนขึ้นนะครับเนี่ย
ซึ่งผู้หญิงคนที่ถูกอ้างว่า ถูกสวมรอยสวมชื่อคือนางสาวชนสิตาอายุสี่สิบ
เป็นคนอ่างทองครับ แล้วก็อ้างว่ามีตำแหน่งเป็นเลขานุการอบจอ่างทอง
ยังไม่พออ้างว่าเป็นหลานสาวนายกอบจอ่างทองด้วย
ตำรวจก็เลยเชิญตัวมาสอบถามที่โรงพักบ้านหมี่
และเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
รวมถึงฟังคำชี้แจงจากคนที่ถูกพาดพิงถึงด้วย
พระสมพงศ์ชี้แจงเรื่องนี้
ปฏิเสธความสัมพันธ์กับนางสาวอภัสสร
ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งเลยโยมเป็นเพียงลูกศิษย์
ที่เคยมาทำบุญที่วัดแล้วการที่นางสาวอภัสสร
ขับรถพาไปที่วัดผู้น้อยเนื่องจากพระลูกวัด
และลูกศิษย์เขาติดงานกันอาตมาก็เลยไหว้วาน
โยมศรีกาเขาขับรถไปให้อัตมายอมรับ
เงินที่ยืมมาเนี่ยเอาไปช่วยคนที่เดือดร้อน
อันนี้ยอมรับว่ายืมจริงแล้วเอาไปช่วยคน
ซึ่งตอนนี้คนนั้นอยู่ในคุกที่อ่างทอง
ต้องการนำเงินไปประกันตัวให้เขาออกมาสู้คดี
ใช้เงินประมาณสามแสนห้าถ้าเขาออกมาสู้คดีได้
เดี๋ยวจะทยอยนำเงินไปคืนให้กับพระต่าง
อาตมาเคยไปยืมมาลองฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
คำให้การของพระสมพงศ์และนางสาวอภัสสรนะครับ
วกไปวนมาตำรวจรวมถึงพระที่ถูกหยิบยืมเงิน
ก็เลยยังไม่อยากจะเชื่อดังนั้นเดี๋ยวรอการตรวจสอบ
อีกครั้งอย่างละเอียดเพื่อตามหาข้อเท็จจริง
โอ้โหผ้าเหลืองเต็มโรงพักเลยครับ
มารอให้ข้อมูลกับตำรวจและอยากจะให้ตรวจสอบ

รายงานให้ทราบต่อไปอีกครั้งนะครับ ค่ะ